เอ้าเรื่องของต้นตะเคียนยังไม่จบคุณผู้ชมครับ
คุณเคยบอกคุยกันสามวันสี่วันไม่มีทางจบ
เรื่องนี้ต้องคุยกันยาว คุยกันต่ออีกวันจะเป็นไร
นั่นน่ะสิ นี่ต้นตะเคียนทองอายุกว่าร้อยปี
โอ้ยงานนี้บอกเลยว่าสายตัวเลขห้ามพลาดเพราะเขามีการขนย้ายแล้วด้วย
ขึ้นมาเอาไว้บนด่านฟ้า เอามาไว้บนตลาดบนด่านฟ้าให้ได้เห็นเด่นชัด นี่แหละครับ พอไปถามคนนี้ก็คือคุณเฉลียวปรีการประธานบริหารตลาดยอดพิมานที่ ปากคลองตลาดกทมนี่แหละ อ๋อ ค่ะอืม

นี่เป็นช่วงของพิธีการเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนอายุกว่าร้อยปียาว สิบหก เมตร สมัยรัชกาลที่ ห้า ที่เพิ่งขุดพบแล้วก็เจอเมื่อปี สองพันห้า
เขาทำการปรับภูมิทัศน์ของตลาดใหม่ไงเขาก็เลยทำการถวายต้นตะเคียนนี้ให้แก่พระครูยติธรรมานุยุทธ์หรือว่าอาจารย์แป๊ะเกจิชื่อดังเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คือเจอที่ตลาดเพราะตอนนั้นเขากำลังจะปรับภูมิทัศน์ พอเจ่ อปั๊บก็เอาขึ้นมาไว้บนดาดฟ้าของตลาดก่อน แล้วตอนนี้ได้ทำการย้ายไปที่ วัดสว่างอารมณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช ค่ะ อ๋อ

ปากคลองตลาดเนี่ยไม่เจอแล้วนะคะ
เพราะว่าทำการย้ายไปที่วัดสว่างอารมณ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนเป็นวังเก่า
สมัยราชการที่ห้า เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ในช่วงของการยกต้นตะเคียนโดยเครนเนี่ยเอาไปไว้บนด่านฟ้าชั้นสาม
ที่ตลาดนั้นนะ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไปกราบไหว้บูชา
แล้วเขาบอกว่ามีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นยังไง
ตอนที่นำต้นตะเคียนขึ้นมาไว้บน
บอกยังเล่าไม่จบ ขนลุกไง
นี่เขาบอกว่าเอาขึ้นมาแล้วนะไปไว้บนบกครั้งแรก
พ่อค้าแม่ค้าพาไปขูดหาตัวเลขปรากฏว่า

ถูกถูกกันทั้งตลาด
ฮะถูกโชคถูกลาบนี่เหรอคะ?

ถูกจริงถูกกันทั้งตลาดเลย
อะไรจะไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ยังไง
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพราะว่าเขาเล่าสืบต่อกันมาอีกที
เราก็ไม่ได้ไปนั่งพิสูจนหรอกนะว่าเขาถูกเลขอะไรยังไง
แต่เขาบอกว่าถูกรางวัลกันทั้งตลาด
ทีนี้ล่ะครับคุณเฉลียวเขาก็เอาละไหนก็ไหนนะ
คือถูกแล้วก็ว่ากันไปแต่ว่าต้นตะเคียนนี่ก็เป็นที่
เคารพสักการะของชาวบ้านแต่จะมาไว้ที่ตลาดแบบนี้มันก็กะไรอยู่
ก็เลยอยากจะทำบุญกับทางวัดก็เลยมอบให้กับพระอาจารย์แป๊ะ
ได้มอบต่อส่งต่อไปยังวัดสว่างอารมณ์อย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ชาวบ้านนะโอ้โหในช่วงของการยกต้นตะเคียน
แล้วก็ในการส่งมอบต่อขึ้นรถเคนไปแบบนี้นะครับ ก็เดินทางมาเพื่อที่จะแบบยังไง
มาตั้งขบวนรับ คือมารอทำพิธีเขาบอกว่าเวลาจะเคลื่อนย้ายต้นตะเคียน
ต้องมีการทำพิธีด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อ
เขาก็เนี่ยค่ะตั้งขบวนแบบนี้รอแล้วก็เคลื่อนขบวนตามกันไปด้วยก็มี
บางคนก็วีดีโอคอลคุยกับที่บ้านนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วดูสิตัวเองดูภาพบรรยากาศเป็นยังไง
บางคนก็พกปงพกแป้งมาแล้วก็ทาหน้าตัวเองเพราะหน้ามันแล้วมันร้อน
เดี๋ยวรำไม่สวย ไม่ใช่เอามาถูต้นตะเคียนน้องใบตอง ผ้าสามสีสี่สีเจ็ดสีก็แจกกันเหมือนกัน
มันเป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้านอย่างที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ
ถูกต้องนะคะโดยย้ายไปไว้ที่ริมคลองสวนบัวใช่ไหม
ใกล้กับเรือตังเกโบราณนะคะ ถ้าอยากจะตามไปกราบไหว้
ต้นตะเคียนต้นนี้เข้าไปที่วัดสว่างอารมณ์ นะคะไปหาพระอาจารย์แป๊ะได้
แต่ตอนนี้ชื่อดังใช่ไม่ต้องไปที่ยอดพิมารแล้ว
ที่ปากคลองตลาดเพราะว่าจะไม่เจอต้นตะเคียนแล้ว
แต่ว่าจริงที่ปากคลองตลาดที่ยอดพิมารเนี่ยก็เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เยอะมากเหมือนกัน
ฉันเคยไปทำงานที่นั่นแล้วก็ไปแบบศึกษาข้อมูลมานะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่
เพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีอีกหนึ่งศาลด้วย นะคะ นี่ เห็นไหม เรื่องแบบนี้ต้องพึ่งพาเจ้าแม่เนาะ เจ้าแม่ใบต อืม เห็นไหม
โอ้โหเรื่องราวประวัติศาสตร์ความที่ว่าข้อมงข้อมูลนี้เขาแม่นเป๊ะ
เป๊ะอยู่อย่างเดียวคือไม่เคยถูกนี่แหละ
เคย เคยแต่มันนานมาแล้วไง ใช่
จนลืมไปแล้วเนี่ยว่าถูก เมื่อไหร่
คือมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเราก็เลยนำมาฝากกันว่า
คือมีคนค้นพบต้นตะเคียนในสมัยราชการที่ห้าที่บริเวณนี้จริง
เพราะว่าสมัยก่อนคือตรงนั้นมันเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้ว
แล้วก็คือมันเป็นคุ้งน้ำเป็นเวิ้งน้ำอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเจอตะเคียนหรือเจออะไรอย่างนี้

แล้วบริเวณตรงนั้นเนี่ยก็เป็นวังเก่าในสมัยราชการที่ห้าด้วย